คุณผู้ชมช่วงนี้ดูเรื่องของเทคโนโลยีกันบ้างนะคะ
แต่ว่าไม่ใช่ของบ้านเราเป็นของที่จีนค่ะ
ตอนนี้แววมาว่าเขาจะมีการวางจำหน่ายรถยนต์ไร้คนขับ

และบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำของจีนอย่างไปตู้นะคะ
ก็จับมือกับสภาเมืองอูหูในมณฑลอันหุย
สร้างเขตเฉพาะสำหรับการทดลองใช้รถไร้คนขับนี้โดยเฉพาะค่ะ
นี่ก็คือโฉมหน้าของรถยนต์ไร้คนขับ
ที่เป็นนวัตกรรมของไปตู้ บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่แห่งประเทศจีน
เมื่อวานนี้ป่ายตู้ลงนามในสัญญาร่วมกับสภาเมืองอูหู
เพื่อจัดสร้างเขตเฉพาะสำหรับทดสอบรถยนต์ไร้คนขับค่ะ
ซึ่งก็จะทดสอบกันในเมืองอูหูทางตะวันออกของมณฑลอันฮุยนะคะ
บริษัทป่ายตู้ประกาศบอกว่าภายในปีนี้
จะสร้างเขตเฉพาะสำหรับทดสอบรถยนต์ไร้คนขับในอีกสิบเมืองทั่วประเทศจีน
ซึ่งทางบริษัทคาดว่าจะต้องใช้เวลาอีก สาม ปีในการพัฒนาเทคโนโลยีนี้ให้ใช้ได้จริง
และจะสามารถวางจำหน่ายในท้องตลาดได้ภายในระยะเวลา ห้า ปีค่ะ
ก็ลงนามในสัญญาก่อสร้างเขตเฉพาะสำหรับทดสอบรถโดยสารไร้คนขับแห่งแรกของจีนในเมืองอูหูแล้ว
โดยเป็นเส้นทางที่มีความยาวประมาณ สอง กิโลเมตร
ซึ่งจะพร้อมสำหรับการทดสอบจริงในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้แล้วค่ะ